คุณผู้ชมคะ ห้า ธันวาคมนี้เตรียมพบกับรายการพิเศษบทเพลงพระราชนิพนธ์ในดวงใจนิรันดร์นะคะ
ซึ่งมีการนำเอาบทเพลงพระราชนิพลหลายบทเพลงมาขับร้องโดยศิลปินคุณภาพ
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีรวมกับชมรมดนตรีสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เชิดชูพระอัจฉริยภาพด้านดนตรีผ่านการเชิญบทเพลงพระราชนิพลเกือบ สามสิบ บทเพลง
มาขับร้องโดยเหล่าศิลปินคุณภาพมากมาย อาทิโตศักดิ์สิทธิ์ รัฐเกล้าอมรดิต ลูกวาพิจิกา
กิจเดอร์วอยซ์และหม่อมราชวงศ์เบญจภาไกรเลิกอดีตสมาชิกวงอสวันศุกร์
รวมถึงศิลปินไทยรัฐทีวี และบรรเลงดนตรีโดยวงซียูแบนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
พร้อมการแสดงสุดพิเศษวาดภาพประกอบบทเพลงพระราชนิพล
จากนักวาดการ์ตูนชื่อดังชัยราชวัฒน์และอาจารย์ก้องเกียรติกองจันดี
ศิลปินนักวาดสายผู้เลื่องชื่อ โดยมีคิงธีรวัตรอัธนาค
ผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามบันทึกการแสดงบทเพลงพระราชนิพลในดวงใจนิรันดร์
และร่วมซับซึ้งในพระอัจฉริยภาพด้านดนตรีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พร้อมกันได้ในคืนวันจันทร์ที่ ห้า ธันวาคมนี้
เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ